มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนใช้รถใช้ถนน

นะฮะเริ่มต้นด้วยเพลงไหม
ยืนอยู่กลางลมฝน
เพราะถูกทิ้งไว้กลางทางต้องยืนตากฝนนะฮะ

คือเรื่องนี้เวลาที่ฝนตกแน่นอน
คนที่ใช้รถสาธารณะเขาต้องหันไป

เพราะว่ามันถึงบ้านเลยมันไม่เปียกฝน
แต่ก็ต้องทำใจไว้อย่างหนึ่ง
ตั้งแต่ตอนเรียกแล้วว่าเรียกไปแล้วจะรับไหม
ยิ่งฝนตกอยู่เนี่ยฉันก็ลำบากอยู่แล้วนะ
แต่ฉันก็ต้องมากลัวว่าแท็กซี่จะไม่ไปส่งฉันอีก
พอรับแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจไป
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
คุณเชื่อไหมในโลกโซเชียลเขาบอกเลยนะว่า
เนี่ยเขาพูดกันนะ โดนผู้ชายเท
ยังไม่เซเท่าโดนโชเฟอร์แท็กซี่เท

เดี๋ยวไปดูในคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ

เนี่ย ที่จอดให้ผมกำลังหาที่จอด โอ้โห เพราะว่าพันหนึ่งอะผมผมตกลงกับเขาพันหนึ่งแค่นั้น นั่นแหละนั่นแหละมันมันไม่มีอะไรก็มันมันก็จะเสียผม ก็เรา
พี่จะรับทำไมล่ะ เห็นใจผมบ้างสิครับ พี่ต้องเห็นใจหนูหนูเรียกขึ้นมาแล้วพี่ไม่ไปเนี่ย
เข้าใจผมเข้าใจ
โอ้โหแล้วดูฝนตกถ้าฝนไม่ตกหนูจะลงตรงไหนก็ได้เนี่ยพี่

ฟังแล้วส่งข้อความมาบอกกันหน่อยในคอมเมนต์เฟซบุ๊คก็ได้
หรือไลน์หน้าจอก็ได้ ควรจะเห็นใจใครดี
เพราะว่าแต่ละฝ่ายเรียกร้องให้เห็นใจทั้งนั้นเลย
ครับ อา แท็กซี่เองก็บอกเห็นใจผมหน่อย ลูกค้าเรียก
ผู้โดยสารก็บอกว่าอ้าวก็พี่ก็ต้องเห็นใจหนูบ้างสิฝนตกหนูไม่มีร่ม
นั่นสิฮะส่งแสดงความคิดเห็นมาหน่อยครับ
บอกกันหน่อยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
โชเฟอร์แท็กซี่เขาบอกเหตุผลชัดเจนแล้วนะ
ว่าเพราะอะไรถึงต้องทิ้งผู้โดยสารสาวให้ลงกลางทาง
ก็เพราะว่ามีลูกค้าโทรศัพท์มาหา
เหมารถให้โชเฟอร์ไปรับที่สนามบินดอนเมืองพันหนึ่ง

แต่แถวนั้นน่ะโอ้ยที่หลบฝนก็ไม่มีร่มเธอก็ไม่มี
ก็เลยบอกว่างั้นขอให้แบบหาแท็กซี่
ที่มีคันใหม่ผ่านมาก่อนได้ไหมรอให้เธอได้เจอก่อนได้ขึ้นคันใหม่ก่อน
ใช่หรือไม่ก็วนไปส่งตรงจุดที่เธอสามารถที่จะหลบฝนได้นะฮะ
ส่งเธอตรงจุดที่จะสามารถเรียกแท็กซี่คันอื่นได้
ดูพาดหัวสิ เห็นแก่เงินหนึ่งพัน ครับ
แท็กซี่ เทแท็กซี่เท เทสาวทิ้งกลางฝน
นี่คุณผู้ชมเราก็พยายามติดต่อไปที่ผู้หญิงคนนี้ที่เธอเป็นผู้เดือดร้อนนะ
เธอก็บอกเล่าให้ฟังเพิ่มเติมบอกว่า
วันนั้นเนี่ยเรียกแท็กซี่คันนี้จากสะพานใหม่ดอนเมืองค่ะ จะให้ไปส่ง
รามอินทราซอยสิบเก้าตอนประมาณสักทุ่มครึ่งแล้วตอนนั้นฝนตกหนักมากจริงๆนะคะทีนี้รถแท็กซี่คันนี้ขับไปจนถึงแยกรามอินทราแล้ว

บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปรับลูกค้าที่โทร มาเหมา หนึ่งพัน บาทจากดอนเมือง ครับเออ
แล้วก็มีแท็กซี่ผ่านมาโชเฟอร์ก็เลยจอดให้เธอวิ่งไปขึ้นรถคันใหม่
แต่ยังไงก็ตามที่เอามาโพสต์เนี่ยเขาบอกอยากให้หน่วยงานดำเนินการหน่อย
ถ่ายรูปหมายเลขทะเบียนเอาไว้ด้วยนะบอกว่าทะเบียนแท็กซี่คันนี้
ททหารมม้า ศูนย์หกแปด ห้าแปดสี่ แปะอยู่ในรถเนี่ยเธอก็เอาอันนี้มาโพสต์ไว้ด้วยเอา
ททหารททหารนะคะคุณผู้ชม ททหารหอหีบค่ะขออภัยท ครับ

อะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวต้องดูแหละว่าจะมี การดำเนินการกับโชเฟอร์ท่านนี้ยังไงบ้างนะคะ อืม ใช่ครับ